เธอเธอเธอ เพี้ยนเพี้ยน เออเดี๋ยว จ๋า เธอคุณ ช่อง ช่องเราลำโพงแตก เดี๋ยว อะไร เรา ลำโพงแตกปับปับปับปับปับ ปับ โรงโรงเรียนเราอะลำโพงแตก แล้ว ใช่ เราไม่รู้เราจะเต้นหรือเราจะหยุดดี ค่ะ อะไร คะ โอ้มาแล้วต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย แต่แต่ที่เราบอกพวก เธอเนี่ย นะ ครู มาแล้ว ครูมาแล้วทำตัวดีๆทำตัวเรียบร้อย ทำไม ทำไมเธอเรียกเรา ทำไม ล่ะ

พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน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

อย่างบางคนที่ออกรถมาเนี่ยอาจจะแบบว่าใช้สีที่ไม่ถูกฉลกแต่มันถูกใจ
ดิฉันชอบสีนี้อยากได้รถสีนี้แต่ว่าดวงเราเกิดวันนี้อาจจะไม่เหมาะกับสีนี้
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ครับ ผมเคยเห็นครับ รถต่างๆ บางทีเขาก็ชอบเขียนเอาไว้อะครับ ค่ะ
เรื่องของสีบางคนบางคันขับสีแดงแต่เขียนว่ารถคันนี้สีขาว
ติดสติ๊กเกอร์ใช่ไหมคะคุณครู แบบนี้มันช่วยอะไรไม่ได้นะ
เขาบอกบางตำราเขาบอกว่าเป็นการหลอกเทวดา
ใช่แต่ว่ามันหลอกคนยังหลอกไม่ได้เลยอะ ครับ
เทวดาอ่านหนังสือออกไหมคะอ่านออกใช่ไหมคะ
แต่เทวดางงว่าสีที่ตาเห็นกับตัวหนังสือไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างนี้คนเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์จะต้องใช้สีอะไรถึงจะถูกฉลก
หรือควรจะเลี่ยงสีอะไรปีใหม่นี้คนออกรถเยอะนะคะคุณครู
นะคะเอาสีที่ไม่ถูกโฉลกก่อนนะคะเราจะได้รู้ว่าดวงเราเนี่ยไม่ถูกโฉลกกับสีอะไร
ไล่ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะเริ่มที่วันอาทิตย์สีที่ไม่ถูกโฉลกสำหรับการออกรถคือสี
ก็จะเป็นโทนสีฟ้าสีน้ำเงินสีออกว่าแบบว่าเทาฟ้าอะไรประมาณนี้นะ
ตระกูลฟ้าทั้งหลายเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงพวกสีแดง
สีแดง สีแดงเนี่ยเป็นกาลกินีในดวงนะไม่ว่าจะแดงเข้มแดงอ่อนแดงเลือดนกแดงเลือดหมูอะไรพวกเนี้ยไม่ได้เลย นะ ค่ะ
คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยก็คือสีที่เป็นกาลกินีก็คือสีขาวสีเหลืองสีครีม
ตอนแรกอาจจะใช้เป็นขาวแต่หลังมันกลายเป็นเหลืองเอง มันเหลืองเองมันครีมเองเทาเอง
แดดเมืองไทยนะครับเป็นแบบนี้ นะ ก็ไม่ถูกโฉลกนะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะสีที่ไม่ถูกโฉลกก็คือสีชมพู
คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะเป็นปัญหาเยอะเลยนะ ก็คือสียอดฮิตเลยก็คือสี ดำ อ่าสีดำสีเทา ดำ อ่าแล้วก็สีม่วง ค่ะใช่ สี ดำ เทา ดำ สีดำ
อันนี้ใช้ไม่ได้นะ ค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะก็คือไม่ถูกโฉลกกับพวกสีตระกูลสีเทา สีทอง สีบอลสีเงิน
อนกัน ใช่ค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยสีที่ไม่ถูกโฉลกเนี่ยก็คือสีเขียว สีเขียวโอ้ จริงๆแล้วคือสีอื่นนอกเหนือจากที่บอกมานี่ใช้ได้หมดเลยใช่ไหมคะหมอไก่
ใช้ได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณเกิดวันอาทิตย์ก็หลีกเลี่ยงเฉพาะแค่สีฟ้าน้ำเงินเทาฟ้าแต่ถ้าจะเป็นดำขาวครีมแดงชมพูเหลืองเขียวได้หมด
พวกนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเกิดวันต่างๆเหล่านี้แต่ด้านสีที่ชอบเนี่ยไม่ถูกโฉลกอะค่ะหมอไก่จะทำยังไง
เกิดวันจันทร์อย่างนี้ค่ะแต่ชอบรถสีแดงมากเลยอย่างนี้ค่ะหมอไก่เรามีวิธีการแก้เคล็ดด้วยใช่ไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าผลกระทบก่อน ถ้าสมมติว่าเราใช้สีที่ไม่ถูกโฉลกแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเหมือนกับว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าฉันใช้สีที่ไม่ถูกโฉลก
แล้วฉันตั้งใจขับรถไม่ประมาทไม่วอกแวก อ่าถามว่าเราเนี่ยไม่ชนคนอื่น แต่คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะประมาทมาชนเรา มีสติ ได้ไหม ค่ะ
เพราะว่าเราควบคุมตัวเราเองได้แต่เราควบคุมสิ่งแวดล้อมหรือว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะควบคุมไม่ได้เป็นปัจจัยแบบว่านอกเหนือที่เราจะนั่นแล้ว

แล้วก็อาจจะแบบมีเหตุให้เราต้องใช้เงินบ่อย
งั้นแปลว่าหมอไก่จะต้องมีวิธีการแก้เคล็ดมาบอก

สำหรับใครที่ใช้รถสีที่อ้าวซื้อมาแล้วไม่ถูกฉลกทำยังไงดี
อ่านะคะอย่างแรกเนี่ยวันที่ออกรถเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
นะก็คือเราต้องออกรถเนี่ยในวันที่ทำให้จากกาลีเนี่ยมันกลายเป็นสี
ก็คือสิ่งที่ไม่ดีให้มันกลายเป็นสิ่งที่ดีซะ
จากร้ายกลายเป็นดีซะ ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย
ต้องการจะใช้พวกสีโทนฟ้า

ให้ออกรถในวันเสาร์ วันเสาร์

หรือว่าถ้าเกิดเป็นสีอื่นที่ถูกฉลกอยู่แล้วออกวันนี้ได้ด้วยไหมคะ

เฉพาะคนที่แบบว่าคืออยากจะออกสีที่มันเป็นการกินี
สีที่มันไม่ถูกกระดวงให้เน้นออกเป็นวันเสาร์นะ
คนที่เกิดในวัน จันทร์ ถ้าจะออกรถสี ที่ ที่ไม่ถูกโฉลกนั่นแหละ วัน จันทร์ค่ะ สี แดง
ก็คือให้ออกรถในวันพระหัสบดี

ค่ะคนที่เกิดในวันอังคารให้ออกรถในวันพุธ
ดูเลิกเลยวันพุธเปิดปฏิทินเลยนะคะ
คนที่เกิดในวันพุธให้ออกรถในวันศุกร์

คนที่เกิดในวันพระราชสบดีให้ออกรถในวันจันทร์

ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์ถ้าอยากจะใช้สีที่มันไม่ถูกฉลก
ถูกใจสีเทาก็ให้ออกรถในวันพุธ

ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะก็ให้ออกรถในวันอาทิตย์

สีที่เราคิดว่ามันไม่ถูกฉลกแล้วอยากจะแก้เคล็ด
ไม่ใช่ว่าเอาสติ๊กเกอร์รถคันนี้สีชมพูบานเย็นอมเขียวแก้มส้ม

ไม่ได้ติดยาวขนาดนั้นหรอกครับ
เลือกวิธีใช้วันออกรถแทนนะคะ
แล้วมีวิธีแก้เคล็ดอีกไหมคะ แก้เคล็ดอีก อ่านะคะ
ก็สำหรับรถที่สีไม่ถูกฉลกกับตัวเอง
เราก็ควรจะแก้เคล็ดโดยการที่

แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไปหาใครชนไม่ใช่เจอคุณชนะปุ๊บแบบว่ารีบ
อย่าทำใจตัวเองอย่าทำตามใจตัวเองแบบนั้นนะคะ
ต้องชนแบบไหนล่ะคะถึงจะแก้ได้
ก็คือเคล็ดลับเนี่ยก็คือเอาขวดน้ำ
มาวางไว้หลังรถหรือหน้ารถก็ได้

เราชนอะไรสักอย่างแล้วเป็นการแก้เคล็ดไปซะ
ขวดน้ำพลาสติกเล็กนะ ไม่ใช่ขวดเหล็กนะคะ

เอาล่ะนี่ก็คือเป็นเคล็ดลับสำหรับใครที่อยากจะออกรถนะคะ

และเดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีกันบ้างวันนี้
ที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่สามท่าน

คุณพลอยเกิดวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะดูในเรื่องที่เด่นขึ้นมาในดวงก่อนนะ
ตอนนี้คุณพลอยอายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองปีนะคะ
ดวงเขาเรียกว่ามีดาวจักรพรรดิ
โคจรเข้ามาในดวงโอ้โหฟังแค่ชื่อจักรพรรดิเนี่ย
ก็เหนื่อยแล้วนะเพราะว่าจักรพรรดิเนี่ยไม่ลบไม่ได้บันลัง
ก็คือต้องทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง

คือจะไปอาศัยลูกน้องหรือบริวารเพื่อนร่วมงานเนี่ย

ถ้าอยากจะสำเร็จต้องทำด้วยตัวเราเอง

เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานอยู่แล้ว

ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าอะไรอย่างนี้

อยากที่จะพัฒนางานให้มันดีขึ้น
แล้วในดวงเนี่ยคือนอกจากเก่งแล้วยังเฮงอีกด้วย
เพราะว่ามีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์

ถ้าสมมติว่าทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เพศหญิง
หรือว่ามีผู้บังคับบัญชาเป็นเพศหญิง
ถือว่าโอ้โหเฮงสุดดีมาก

ยังพอดูได้ อีกหนึ่ง คนนะ อีกหนึ่งคนนะคะคุณเขมรัตน์นะคะ
เกิดวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ อ่านะคะ

โอ้โหเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอย่างแบบอย่างชัดเจนมาก ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ายังอยู่ในองค์กรเดิม
ก็อาจจะแบบมีการย้ายตำแหน่งที่นั่ง

หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่ที่รับผิดชอบ
หรือว่าถ้าเล็งอยากจะย้ายงานอยู่แล้ว

แต่ว่างานที่ทำมันอาจจะต้องเหนื่อยมั่ง

ความรักล่ะคะพอจะได้ไหมคะ?

ก็เรียกว่ามีเสน่ห์นะ

แต่อาจจะแบบเป็นความรักที่แบบรักเพื่อเพียงผ่าน

ก็เรียกว่ารักกันดีต่างคนต่างช่วยกันสร้างครอบครัว

ค่ะเดี๋ยวได้เจอกับหมอไก่นะคะวันศุกร์หน้าค่ะ